แน่นอนนะครับว่าคดีนี้ผู้คนให้ความสนใจสื่อเองก็ให้ความสนใจเกาะกระแสข่าวเรื่องนี้อยู่ตลอดนะครับ
แต่ก็มีคำถามตามมาเหมือนกันว่าสื่อให้ความสนใจในการทำข่าวเรื่องหวยสามสิบล้านบาทนี้มากเกินไปหรือไม่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปสอบถามไปฟังมุมมองจากนักวิชาการด้านนิเทศศาสตร์มายังครับ
ซึ่งท่านมองอย่างไรนั้นไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
หวย สามสิบ ล้านเป็นของใคร ระหว่างหมวดจรูญหรือร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลกับครูปรีชาใคร่ครวญ
ข่าวนี้ถูกเสนอในพื้นที่สื่อทุกแขนงตลอดกว่า สาม เดือนที่ผ่านมา
ผมคิดว่าข่าวนี้ เราอาจจะดูว่าเป็นเรื่องที่เสพข่าวเหมือนกับความบันเทิงเหมือนกับเป็นละครเรื่องหนึ่งด้วยซ้ำไปมีการแบ่งทีมนะฮะ
ทีมครูทีมตำรวจหรืออะไรต่างๆนะครับทั้งๆที่คนที่ติดตามข่าวนี้อาจจะไม่ได้ส่วนแบ่งอยู่แล้วนะครับ
จากการได้รางวัล สามสิบ ล้านเพียงแต่ว่าเรื่องหวยเรื่องของลอตเตอรี่เป็นเรื่องที่ประชาชนโดยทั่วไปให้ความสนใจอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ
อย่างไรก็ตามการบริโภคข่าวประเภทนี้ต้องบริโภคแบบมีสติ
นักวิชาการยอมรับว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าหวย
เป็นเรื่องที่ใกล้ชิดกับคนไทยมายาวนาน
และเป็นเรื่องที่ผู้บริโภคสื่อให้ความสนใจทำให้สื่อเกาะติดและนำเสนอข่าวนี้อย่างต่อเนื่อง
จนอาจเกิดการละเมิดสิทธิ์หลายฝ่าย โดยเฉพาะในแง่ของประเด็นการสอบสวนที่ยังไม่มีข้อสรุป
การนำเสนอข้อมูลข่าวสารเนี่ยจะต้องต้องมีสมดุลกันอยู่พอสมควร
ระหว่างการที่นำเสนอข้อมูลที่ประชาชนสนใจ
แต่ขณะเดียวกันก็ต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ระมัดระวังว่าไม่นำเสนอ
จนไปละเมิดทั้งสิทธิของผู้ที่ตกเป็นข่าว
และขณะเดียวกันก็ไม่ได้ไปนำเสนอล้ำเส้นในเรื่องของการดำเนินคดีนะครับที่เกิดขึ้น
การนำเสนอข่าวจนชี้นำกระบวนการสอบสวนและสร้างความสับสนให้กับผู้รับสาร
เป็นสิ่งที่นักวิชาการด้านสื่อสารมองว่า สื่อควรกลับมาทบทวนบทบาทและขอบเขตในการนำเสนอ
ผมคิดว่าหลายๆประเด็นหลายๆข่าวนะครับ
มันสามารถที่จะขยายจากสื่อโซเชียลได้
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มีเหนือกว่าของคนที่ทำหน้าที่สื่อมวลชนมืออาชีพ
ก็คือเรื่องตรวจสอบข้อมูลข่าวสาร
แล้วก็เรื่องของการที่นำประเด็นเล็กๆเนี่ยขยายเห็นปัญหาของโครงสร้างระดับใหญ่
นะครับยกตัวอย่างเช่นคดีหวยสามสิบล้านเนี่ยมันอาจจะสะท้อนในเรื่องของการแจ้งความ
เรื่องของคดีที่ถ้าเกิดคนเล็กคนน้อย
เกิดว่าเป็นคดีอื่นที่ไม่ได้รับความสนใจจากประชาชนเนี่ย
อาจจะถูกบิดหรืออาจจะถูกกระทบกระเทือนได้หรือไม่อย่างไร
การนำประเด็นเล็กมาตีแผ่ในเชิงโครงสร้างหรือต้นต่อของปัญหา
เป็นสิ่งที่คณะบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเชื่อว่า
จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไทย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน